เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเด็กกับน้ำเป็นของคู่กัน
เด็กชอบไปเล่นน้ำตามลำคลองโดยเฉพาะตามต่างจังหวัด
น้องวัยเก้าขวบสองคนเป็นเพื่อนกันไปลงเล่นน้ำ
ปรากฏจมน้ำดูนาทีช่วยชีวิตค่ะ
โอ้โห นี่คือนาทีช่วยชีวิตซึ่งนำตัวน้องขึ้นจากน้ำได้แล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เด็กสองคนอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นค่ะ
ไปทำการเล่นน้ำเล่นกันแล้วอยู่ดี
จากนั้นมีชาวบ้านได้ยินเสียงคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
เด็กคนนึงเนี่ยรอดนะคะแม้จะขึ้นมาหมดสติ
แต่ชาวบ้านช่วยกันปั๊มหัวใจจนน้องมีสติฟื้นขึ้นมา
ส่วนอีกคนนึงพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลืออย่างที่สุด
ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยตามมาเร่งทำการช่วยน้องค่ะ
เด็กอีกคนรอดแล้วนะฮะที่เอาขึ้นมาจากน้ำได้ก่อนนะครับ
มีสติแล้วแต่เหลือเด็กคนที่กำลังปั๊มกันอยู่ในคุณ
คือมันมีจังหวะหนึ่งเหมือนน้องจะฟื้นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าชาวบ้านแล้วก็ญาติก็ดีใจ
แต่สักพักหนึ่งน้องนิ่งสนิทไปอีกนะครับ
คือทุกคนลุ้นกันหมดหวังให้น้องรอดสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตน้องได้นะคะ
น้องอายุเก้าขวบนะคะสุดท้ายแล้วน้องขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานค่ะ
แม้ว่าแพทย์พยายามจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
คุณผู้ชมตอนนำตัวน้องไปที่โรงพยาบาลญาติได้รับข่าวร้องระงมเลย

เด็กเนี่ยสองคนเขาก็ชวนกันไปเล่นน้ำในคลองข้างทาง
กำลังเล่นน้ำอยู่ปรากฏว่าน้องทั้งสองคน

เพื่อนเลยไปเรียกให้ชาวบ้านมาช่วยนำตัวขึ้นมาได้นะคะ
ช่วยเหลือน้องพาคินจนรอดได้แต่น้องถาปกรณ์เนี่ยเสียชีวิตค่ะ
คนที่เป็นพลเมืองดีไปช่วยเหลือน้องเนี่ยบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียง
เด็กร้องตะโกนดังมากวิ่งออกมาดูเพราะบ้านอยู่ริมคลองพอดี
ก็มาเห็นแล้วหลายคนช่วยน้องออกมาได้แต่เสียใจที่ช่วยน้อง
อีกคนไม่ได้ คือเด็กเนี่ยไม่ได้มาเล่นแค่สองคนนะคุณนะ มาหลาย
มากันหลายคนนะฮะหลายคนรอดขึ้นมาได้เหลือสองคนที่จมลงไป
คนหนึ่งช่วยมาปั๊มหัวใจได้แต่เนี่ยคุณตอนชาวบ้านตกออกตกใจ
นะอุ้มขึ้นมาพยายามจะปั๊มหัวใจเนี่ยก็มีทั้งที่ทำผิดและ
ก็ทำถูกวิธีด้วย อืมใช่สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะยายของน้อง
ที่เสียชีวิตนางมาศค่ะเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าหลานเนี่ยจมน้ำ
ตายพอรู้ข่าวก็รีบออกไปดูกลายเป็นว่าหลานไม่รอดนะคะตอน
นี้ทุกคนช็อกกับข่าวนี้ไปตามกันยังรับไม่ได้ค่ะ